ก็เลยถามเขาว่าที่เดินออกไปรอบแรกเจออะไร
เขาเลยบอกว่ารอบแรกที่ยังไม่ได้พามิ้นออกไป
คือตรงถังน้ำแข็งมันจะเป็นถังสีส้มที่เราเคยเห็น

เขาเห็นผู้ชายคนนึงยืนอยู่ข้างๆถัง

เป็นผู้ชายคือรูปร่างสันทัศน์ผิวดำ
รู้เลยว่าผิวดำแดง แล้วก็จ้องมาที่เขา อืม
อีกรอบนึงเขาทนไม่ไหวเขาปวดฉี่มาก

มันก็ต้องผ่านประตูตรงนี้ค่ะที่ที่จะเห็นถังน้ำแข็ง

ตอนที่เขาเดินผ่านไปค่ะไอ้ฝั่งซ้ายมือไม่เห็นอะไรแล้ว
แต่กลับเห็นฝั่งขวามือตรงบันไดทางลง
บันไดนี้ค่ะเขามองไปปุ๊บเขาเห็นเป็นผู้หญิงผมยาว

สวัสดีครับคุณผู้ชมครับรายการสถานีผีดุ
รายการที่รวบรวมนักเล่าเรื่องหลอนจากโซเชียล
มาพบกับคุณผู้ชมเหมือนเดิมครับ
ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
อย่าลืมว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์หลอน
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ
และอย่างที่บอกคุณผู้ชมนะครับว่าในปีนี้

โดยผมวัชลพลฝึกใจดีครับ

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอน
อย่าเก็บเรื่องของคุณไว้คนเดียวครับ
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราว

และแขกรับเชิญรอพบกับคุณผู้ชม

ที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั้น

ท่านนี้เคยโทรมาเล่าเรื่องกาเลียวกับเพื่อนจากโลกโซเชียล
ครั้งนี้เข้ามาพร้อมกับเรื่องเกี่ยวกับของแถมครับ
ของแถมจากบ้านมือสอง

วันนี้ถือว่าเราได้เห็นหน้าค่าตากันครั้งแรก

ผมมีกราฟให้ร้อยเปอร์เซ็นต์มิ้น

แล้วถ้าเปลี่ยนเป็นความกลัว

จะพูดว่ากลัวมันก็ไม่ถึงกับกลัวค่ะ

ด่าผีเหรอ ยังไงสมมุติอาเจอผี ใช่ คืออย่างที่อ่าอันนี้ยกตัวอย่างสั้นๆแบบ
อย่างเคยเจอตอนที่เรียนมหาลัย อ่าจะชอบชอบมีเสียงหรืออะไรมาจากด้านบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะแบบเราเราเคยเคยสะบัดไปแบบเฮ้ยเงียบๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็หาอ่าอันอันนี้ก็คือ แบบ เขาก็จะ อ่าบนบน ก่อน แล้วหลังจากนั้นคือมันจะมีหนักมาหนักขึ้น เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็คราว อืม อืม อ่านี่ด่าอ๋อ บ่นบ่นบ่นบ่น บ่นอ่า อ่า อ่า
นี้เราก็เลยเปิดประตูออกไปด่าเลย ด่าถึงขั้นไหนถึงขั้นแช่งไหม ยังไม่ถึงขั้นแช่งค่ะ เพราะว่ายังไม่เคยถึงกับเจอหนักๆที่ทับตัวหรืออะไรขนาดนั้น เพราะว่าอันนั้นเขาบอกว่าจะเป็นเหมือนไม้ตาย สุดท้าย ถ้าเราด่าแล้วพูดแล้วเขาไม่ฟังเ ขายังคงแบบทำให้เรากลัวอยู่ ส่วนมากใช้วิธีการแช่ง เพราะเขาเชื่อกันว่า สิ่งเหล่า ถูก ต้องค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ

กลัวการแช่งที่ไม่ได้ให้ไปผุดไปเกิด ใช่
ของแถมจากบ้านมือสอง
เรื่องนี้ประสบการณ์ของใคร เป็นประสบการณ์โดยตรงของที่บ้านเลย
บ้านที่ทุกวันนี้ อยู่อาศัยคือมีบ้านสองหลัง บ้านหลังที่เคยมาเล่าที่ อ่า
ติแต่อันนี้เป็นบ้านที่ซื้อเพิ่มมาเพื่อจะเอาไว้เป็นโกดัง
แล้วก็ใช้ใช้อยู่อาศัยบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เคของแถมที่ว่านี้เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะคือเรื่องผ่านมาเมื่อประมาณสิบปีก่อน
อาม่าก็คืออยากได้ตึกเพิ่มเพื่อที่จะได้เก็บของเก็บอะไรอย่างนี้ค่ะ
หลังจากที่อาม่าก็ซื้อเดินหาในซอยแถวแถวบ้าน
บ้านมิ้นจะอยู่ริมถนนแต่อาม่าก็จะชอบหาในซอย
เพื่อแบบจะได้ไม่ไกลจากบ้านที่เราอยู่ปกติ
ก็ได้ไปเจอตึกนี้เป็นตึกล้าง

ค่ะเป็นอาคารพาณิชย์ที่อยู่ในซอย
แต่ว่าล้างมาได้ประมาณ สามสิบ กว่าปีแล้ว
แบบมีเขาเรียกอะไรนะ

ผมนึกว่าล้างแบบสักปีสองปีอะไรอย่างนี้
สามสิบกว่าปีตั้งแต่รุ่นป๊าวัยรุ่นเลยค่ะ

ใช่แล้วก็หลังจากนั้นนะคะอาม่าก็
ตกลงทำสัญญาซื้อขายเรียบร้อย
เพราะว่าทรงบ้านอะไรทุกอย่าง
โจทย์อาม่าอาม่าก็คือจริงมันเป็นตึกสี่ห้องติดกัน
แต่อาม่าซื้อแค่สองอีกสองห้องขายให้เพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
หลังจากที่ซื้อมาได้ปุ๊บก็ยินดีก็เดินเข้ามาในบ้านว่า
เราซื้อตึกใหม่แล้วนะอาม่าซื้อตึกใหม่แล้วไปดูบ้านกัน
ก็พาน้องมายค่ะพาเข้าไปดูบ้านน้องมายผู้ซึ่งมีเซนส์มาก
น้องมายก็พอเดินเข้าไปที่บ้านน้องมายก็ตกใจเลยแล้วก็บอกว่า
เจ๊รู้ไหมว่าบ้านที่อาม่าซื้อเป็นอาบ้าเป็นบ้านที่มันเกิดแดจาวูขึ้นมา
คือก่อนหน้านี้ค่ะ น้องมายเคยฝันว่าตัวเองวิ่งเล่นอยู่ในซอยบ้าน ครับ
วิ่งเล่นกับเพื่อนอะไรปกติค่ะแล้วอยู่ดีดีในฝันนั้นนะคะ
ก็มีประตูของตึกสี่ห้องนี้ค่ะประตูหนึ่งเปิดออกมา
เป็นประตูเหมือนเหล็กเหล็ก อ่าใช่ที่สมัยก่อนเนี่ยนะคะประตูมันก็ค่อยๆแง้มออกมา ประตูเหล็กอ่า
หลังจากที่ประตูมันแง้มออกมาน้องมายก็แบบด้วยความสงสัยค่ะเดินเข้าไป
เดินเข้าไปด้านหลังอะค่ะมันก็จะเป็นเหมือนพื้นที่โล่งแต่มันจะมีประตูเหล็กอีกชั้นหนึ่งก่อนจะเป็นพื้นที่โล่ง
น้องมายบอกว่าประตูนั้นค่ะก็ค่อยอ้าออกมาเหมือนกัน
หลังจากที่ประตูอ้าออกมาปุ๊บน้องมายมองตรงไปหลังบ้านนะคะ
มันก็จะเห็นเป็นผู้หญิงคนนึงเป็นเงาดำแต่หันหลังอยู่ผมยาวถึงกลางหลัง
รู้แค่นี้น้องมายว่าตอนนั้นคือกลัวมากก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา อืม
ซึ่งน้องมายบอกว่า แล้วมันเป็นมันเป็นอะไรที่มันตรงกันกับที่ว่า
ตอนที่น้องมายเห็นบ้านหลังเนี้ยค่ะมันคือหลังเดียวกัน
คู่เดียวกันกับที่อาม่าซื้อตกลงทำสัญญาซื้อ
นี่ก็ที่เห็นในฝันเลยเหรอ ที่นี่เลยเหรอ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นเป็นคู่นี้เลย
คือมันจะมีสี่ห้องแต่ว่าอีกสองห้องคือเขาเลือกไปก่อนแล้ว
แล้วมาก็เลยบอกว่าโอเคเอาสองห้องนี้แล้วซึ่งเป็นสองห้องนี้แหละที่น้องมายฝัน
แล้วตรงประตูหลงประตูเหล็กเหมือนกัน เหมือนเป๊ะเหมือนในฝันเป๊ะเลย
แล้วตอนนั้นนะคะน้องมายก็โอเค น้องมายก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไร
ได้มาแล้วก็คือได้มาแล้ว เราก็โอเคอยู่ใช้ใช้ชีวิตปกติอืม
จนด้วยความที่มันเป็นบ้านล้างเราก็เริ่มรีโนเวทบ้าน อืม
ก็เรียกช่างคนแรกมา ช่างคนแรกอะค่ะเริ่มมาทุบบันได
เพราะว่าอาม่าไม่ต้องการให้เวลาเรามองเข้าไปในบ้านนะคะ
เราจะเห็นบันไดเลยอ่าครับซึ่งเวลาเราเห็นบันได
มันจะทำให้ผิดฮวงจุ้ยอะไรของเขา บางคนที่เชื่อหลักฮวงจุ้ย
ใช่เขาจะรู้สึกว่ามันไม่โอเคมันจะขัดหูขัดตาอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็เลยสั่งให้ช่างอะค่ะทุบบันไดชั้นหนึ่ง แล้วก็ชั้นสอง อ่า
ระหว่างที่ช่างอะค่ะเข้ามารับเหมา ลูกน้องก็ทุบบันไดทุบบันไดที่ที่ทางขึ้นปกติพอทุบเสร็จปุ๊บ
วันรุ่งขึ้นนะคะหัวหน้าช่างก็โทรมาหามาแล้วบอกว่า
พอดีเราเข้าไปไม่ได้นะนะแบบลูกน้องอะป่วย
อาจจะแบบขอเว้นสัก สามสี่ วัน เดี๋ยวจะเข้ามาใหม่
ขอพักก่อน อืมขอพักก่อนขอพักงานตรงนี้ก่อน
อาม่าก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรมีอะไรบอกได้นะ
บอกว่าเออน้องลูกน้องป่วยทำงานไม่ไหว
อาจจะเป็นเพราะว่าทุบงานหนักหรืออะไรอย่างนี้
อาม่าบอกไม่เป็นไรให้ให้รักษาตัว
พอจากประมาณสามวันนะคะอาม่าโทรตามว่าทำไมถึงยังไม่มา
ตอนนั้นนะคะหัวหน้าช่างก็พูดกับอาม่ากลับมาว่า
ลูกน้องอะยังไม่หายป่วยเลยแล้วก็มีท่าทีที่หนักขึ้น
อาม่าก็เลยถามว่าก่อนที่จะทำอะไหว้เจ้าที่เจ้าทางหรือยัง อืม
หัวหน้าช่างก็เลยพูดบอกว่าต้องไหว้ด้วยเหรอ
ค่ะอาม่าก็เลยบอกโอเคงั้นเดี๋ยวลื้อมานะแล้วเดี๋ยวว่าจัดกระดาษให้ ครับ
ตอนนั้นที่บ้านก็จัดกระดาษที่บ้านหนูขายเป็นกระดาษไหว้เจ้า
กระดาษเงินกระดาษทอง ใช่เป็นเป็นไหว้เกี่ยวกับพวกนี้อยู่แล้ว
อาม่าก็เริ่มเอาหงิ่งเตี๋ยที่เขาเรียกว่ากระดาษเงินกระดาษทองค่ะ
เอาใส่ใส่ถาดให้ประมาณสิบสองใบแล้วก็มีส้มห้าลูก แล้วก็มีธูปห้าดอก
เอาให้หัวหน้าช่างอะค่ะกลับไปที่ตึกเนี้ยเพื่อจะทำการไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทาง เออ
ระหว่างที่ช่างไหว้อะไรเสร็จสิ่งที่มันน่าประหลาดใจก็คือวันรุ่งขึ้นนะคะเขาก็หาย
ลูกน้อง ใช่รู้สึกว่ายังอ่อนเพลียแบบเหนื่อยมากล้ามากแล้วก็แบบไข้ยังสูง ตอนแรกไม่มีทีท่าว่าจะหาย
หลังจากนั้นนะคะวันรุ่งขึ้นก็คือหายแล้วก็กลับมาแบบเริ่มทุบต่อได้
เริ่มทำงานต่อได้ปกติ เลยแต่ไม่นานหลังจากนั้นนะคะพอดีลูกน้องเขาเกิดการลักทรัพย์ในบ้านขึ้น อืมอ๋อ
เอาเหล็กเอาอะไรไปขายแล้วก็เลยพักตรงนี้ไปก่อนเราก็ขอพักตรงนี้ไปก่อน
หลังจากที่เราพักตรงนี้เสร็จเราก็อาม่าก็บอกว่าไม่อยากทิ้งนานก็หาช่างคนที่สอง
แต่ช่างคนที่สองซึ่งมันหายากมากค่ะเขาก็เลยโทรกลับไปหาช่างคนเดิม
ช่างคนเดิมบอกว่าโอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนลูกน้องให้หมดเลยแล้วคราวนี้เราจะคุมเองคืออยู่ตรงนั้นเลย อืม
พอเริ่มครั้งที่สองอะค่ะเริ่มเข้ามาทำแล้วก็ ลุล่วงไปได้ด้วยดี
จนหลังจากคือบ้านตึกอะค่ะมันจะเป็นสองห้องติดกัน ตึกที่เป็นรั้วทางเข้าอะค่ะ ครับ
คือหลังจากเรามองเข้าไปด้านหลังเขาเริ่มเกาะกำแพงอะไรเรียบร้อยแล้ว
ทางหลังบ้านเป็นพื้นที่โล่งอะค่ะอาม่าอยากให้เป็นตึกขึ้นมา
เพื่อที่จะใช้เป็นครัวแล้วก็ใช้เป็นห้องน้ำแล้วก็เป็นบันไดทางขึ้น
อยู่ด้านหลังเลยจะไม่ให้มายุ่งอยู่ข้างด้านหน้า
หลังจากนั้นนะคะอาม่าก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวเริ่มใหม่
เราก็เริ่มตรงไหนที่ทำค้างไว้ก็ทำต่อไป เราก็ทำได้จนถึงประมาณชั้นสองด้านหลังค่ะ ครับ
บันไดขึ้นจนถึงชั้นสองมีห้องน้ำมีห้องอะไรเรียบร้อย
แต่ว่าเขาทำไม่จบเขามีติดปัญหาอะไรบางอย่างทำให้ช่างคนนี้ก็จบไปค่ะ
คือเราก็จบไปกับช่างคนนี้หลังจากนั้นช่างคนที่สามก็เข้ามา
อาม่าก็ติดต่อช่างคนที่สามเข้ามาช่างคนที่สามอะค่ะเขาเป็นรู้เกี่ยวกับฮวงจุ้ย
รู้เกี่ยวกับการไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ก็ทำให้มันสำเร็จไปได้ด้วยดี
คือเริ่มสร้างจากชั้นที่สองแล้วก็เริ่มชั้นที่สามขึ้นมา
พอหลังจากชั้นที่สามค่ะคราวนี้เราเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับการการสร้างอาคารเพิ่มเติมต่อเติม
ก็มีการขึ้นลงขึ้นศาลตรงนี้ก็คือจบไปก็เลย
อาม่าเลยบอกว่าโอเคงั้นตัดใจอยู่แค่ชั้นสามทำหลังคาปิดจบจบแค่ตรงนั้น
หลังจากนั้นนะคะอาม่าก็บอกว่าเดี๋ยวเราขอพักตรงนี้ไว้สักพักหนึ่ง
แล้วก็ค่อยเรียกช่างคนใหม่มาแล้วก็ปล่อยเอาไว้รู้สึกว่าทิ้งไว้ได้ประมาณปีกว่าๆค่ะ
หลังจากที่มีปัญหาขึ้นลงขึ้นศาลกันอาม่าก็เรียกช่างคนที่สี่เข้ามา
พอเราจบสารเราชนะเรียบร้อยเราก็ให้คนที่สี่เข้ามาทำ
ช่างคนที่สี่ค่ะเป็นช่างที่เคยเป็นลูกน้องเก่าป๊าป๊า
เขาชื่อลุงลุงแดง ลุงแดงอะค่ะก็เข้ามาอาศัยในบ้านเลย
คือทำงานด้วยแล้วก็อาศัยในบ้านตอนนั้นนะคะด้านล่างของตึกจะมีห้องทางซ้ายมือ
ตึกทางซ้ายแล้วก็ชั้นสองจะมีห้องนอนทางด้านหลังอีกห้องหนึ่ง
ตอนนั้นลุงแดงอยู่ห้องด้านล่างชั้นหนึ่งแล้วก็มีลูกน้องเป็นผัวเมียอยู่ห้องนั้น
แล้วก็ลุงแดงอะค่ะก็พาเมียพาลูกอะไรมาอยู่ด้วยเพื่อจะได้ทำงานไปด้วยจะได้สะดวกสบาย
หลังจากที่เขาอยู่ได้สักพักอะค่ะทำงานได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
เมียเริ่มมีอาการป่วย โดยไม่ทราบสาเหตุ เป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนปกติ อืม อืม ครับ
เราก็โอเคตอนนี้เราก็คิดว่าคงจะเป็นเรื่องปกติของการตากฝนหรือทำงานหนัก
แล้วก็ปล่อยไว้จนเมียเขาหายปุ๊บลูกสาวเป็นลูกสาวคนโตค่ะป่วยต่อ
พอเมียหายก็คือป่วยต่อเลยติดกันเลยเขาก็คิดว่าเอออาจจะเป็นไข้หวัดอะไรที่ติดกัน
หลังจากคนที่สองผ่านไปก็เป็นลูกคนเล็กของเขาป่วยต่อ ต่อกันสามคนนะคะ
ตอนนั้นลุงแดงก็โทรมาหาป๊าบอกว่าเออเนี่ยเราป่วยมาสามคนแล้วนะ แล้วลูกคนเล็กก็ยังไม่หาย
มันมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะป๊าก็เลยบอกว่าไม่มีอะไรหรอกคงจะแบบอาจจะทำไม่ถูก
หรือว่าไปพูดอะไรที่ผีบ้านผีเรือนไม่ชอบหรือเปล่าป๊าก็เลยทักแบบนี้
ลุงแดงก็บอกว่าแล้วถ้าให้ทำยังไงป๊าก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวจัดกระดาษไหว้ให้ ค่ะ ครับ
หลังจากนั้นกลับมาป๊าก็ทำคราวนี้จะเป็นกระดาษที่เหมือนไหว้สัมภเวสี จะเป็นเหมือนแบงก์กงเต็ก อืม อ๋อ

ถูกต้องค่ะคราวนี้จะเป็นเหมือนแบงก์กงเต็กที่เราเคยเห็นผ่านผ่านตา แล้วก็เป็นแบบพวกเขาเรียกกระดาษเงินกระดาษทองแต่เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
แล้วก็มีเขาเรียกว่าใบเบิกทางหรือว่าองค์แซจีอันนี้เขาเรียกว่าใบเบิกทางที่จะให้สำหรับสัมภเวสีเขาใช้
มันจะมีกระดาษเงินกระดาษทองสำหรับไหว้บรรพบุรุษ

แต่อันนี้ไหว้สัมภเวษีเลย
ใช่คือจะเป็นแบบเดียวกันค่ะแต่ว่าแค่เหมือนว่าแล้วแต่ว่าเราจะเอาไปไหว้สิ่งไหน แต่เป็นสำหรับไหว้วิญญาณโดยตรง ค่ะ อืมอืม อืม
ป๊าก็เอาจัดของให้เสร็จเรียบร้อยมีเหล้าหนึ่งจอก มีแอปเปิ้ลหนึ่งลูกแล้วก็ให้ธูปหนึ่งดอกเอาไปทำพิธี
ลุงแดงก็เอากลับไปทำพิธีไหว้อะไรปกติ หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นนะคะลูกเขาวิ่งเล่นได้ปกติเลย คือลุกขึ้นมาวิ่งสดใสร่าเริงปกติเลย อืม ครับ
ลุงแดงก็บอกเออสงสัยคงจะทำผิดผีผิดอะไรของเขา หลังจากนั้นนะคะไม่นานประมาณทำงานได้ประมาณอาทิตย์นิด
ลูกน้องคน สองผัวเมียค่ะลูกน้อง หลังจากที่ทำงานได้สักพักป๊าก็จ่ายเงินเดือนให้ พอจ่ายเงินเดือนปุ๊บเขาก็เอาเงินเดือนไปใช้ดื่มเหล้าดื่มอะไรสังสรรค์กันนะคะ พอ สองผัวเมียเขาได้เงินมาเขาก็สังสรรค์ดื่มเหล้า ก็ คุยกันแต่ด้วยความที่พอคนอืม ไม่มีสติอะค่ะเมา มีปากเสียง ทะเลาะกันตบ ตีกันเลือดตกยางออก ในบ้านเลย อา อา อา อืม

เดี๋ยวพรุ่งนี้เฮียค่อยมา ค่ะพอวันรุ่งขึ้นป๊าก็รีบเดินเข้าไปหาว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรกันลุงแดงบอกว่าแปลกมากคืออยู่ดีๆมันก็วิ่งออกมาจากห้องแล้วบอกว่ากูไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้ว เป็นผู้หญิงอะค่ะเป็น ฝ่ายผู้หญิงวิ่งออกมาแล้วบอกกูไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วกูไม่กูไม่เอาแล้วกูไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วแล้วก็วิ่งออกมาหครับ เออ ๆ เออ ครับลังจากนั้นเป็นฝ่ายชาย วิ่งตามออกมา ซึ่งพอเช้ามา อืมอืม

พอใจแล้วขอแค่ชั้นที่สองไว้ก่อนเพราะว่าเผื่อว่าเวลาเราเอาของปีนขึ้นไปเก็บของอะไรอย่างเงี้ย

เราก็พักโครงการนี้ไว้ประมาณปีกว่า

อยากทำให้เสร็จเลยเพราะว่าเรามีทั้งหมดห้าชั้น
อาม่าก็เลยคิดว่าห้าชั้นนี้อยากทำให้มันเสร็จเรียบร้อย
เผื่อว่าต่อไปอนาคตเราไม่รู้ว่าข้างบนเราจะทำอะไรได้บ้าง ค่ะ อืม
หลังจากนั้นนะคะอาม่าก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเราต้องหาช่าง
บังเอิญไปได้ช่างแถวนั้นนะคะเป็นช่างที่คนแนะนำกันต่อมา
ค่ะอาม่าก็เรียกช่างคนนั้นนะคะเข้ามาทำ
ช่างก็คือแบบไฟแรงมากด้วยความที่อยากได้เงินอยากได้ตังค์มากๆเลย
เพราะว่าช่างทำคนเดียว ช่างมากับแค่แค่เมียเขาสองคนทำคู่กัน

ก็คือเหมือนตอนที่อาม่าเรียกมาค่ะก็ไม่คิดว่าเขาจะทำคนเดียว
คิดว่าเดี๋ยวคงจะมีลูกน้องอะไรมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็บอกว่าผมทำคนเดียวนะอาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่ง
แต่ว่าช่วงระยะเวลาค่ะอาจจะแบบ ไม่ได้สำคัญสำหรับอาม่า
แต่อาม่าบอกว่าขอให้เสร็จและงานสวยงานออกมาดี
หลังจากที่อาม่าทำ เรียกช่างมาทำอะค่ะเขาก็มากับภรรยา
เริ่มไล่ปูกระเบื้องจากชั้นห้า ไล่จากชั้นบนปูกระเบื้อง
เขาคือไฟแรงมากคือทำตั้งแต่ประมาณสิบโมงเช้าถึงสองทุ่ม
คือไฟแรงมากค่ะขยันมากสองผัวเมียช่วยกันผสมปูนแบกปูนขึ้นทำเองหมดทุกอย่าง
พอหลังจากที่เขาทำได้สักพักนึงเมียเขาก็ได้เหมือนแบบได้งาน
ได้งานแถวนั้นก็บอกว่างั้นผัวทำคนเดียวนะ ปล่อยผัวทำคนเดียว
เมียก็โอเคไปทำงานข้างนอกเพื่อว่าเขาต้องเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผัวเขาบอกโอเคเดี๋ยวเขาทำคนเดียว แต่สิ่งที่แปลกหลังจากนั้นก็คือ
หลังจากที่เขาทำงานได้หลังจากที่เมียเขาไม่อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ผัวเขาเริ่มเปลี่ยนจากทำสองสามทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มเหลือแค่ไม่เกินพระอาทิตย์ตกดิน
แต่เราก็ไม่ได้ไปขยันขยอถามเขาว่าเออเป็นอะไรเขาก็คงเหนื่อยหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ปล่อยเขาทำปล่อยเขาทำของเขามาเรื่อยจนมีอยู่ช่วงหนึ่งเขาเมามาก
ที่เวลาหนูไปตรวจงานค่ะหนูจะเจอขวดเหล้าขวดเบียร์ทุกชั้นที่เขาทำไล่ลงมา

แล้วเวลาคุยกับเขาคือจะ ตาแดงแล้วคุยไม่รู้เรื่อง เออ อืม
คือแบบจะจะเหมือนคนเมาตลอดเวลาแต่คือทำทำงานออกมาโอเคค่ะทำงานออกมาดี
แต่แค่ว่าเขาเริ่มมีอาการที่ดื่มเยอะ ดื่มผิดปกติ
จนเราก็ไปบอกเมียเขาว่าถ้าดื่มแบบนี้แล้วเดี๋ยวตกบันไดอะไรขึ้นมาทำยังไง
เดี๋ยวอุบัติเหตุขึ้นมาเมียเขาบอกว่าเออเดี๋ยวจะบอกผัวให้
แต่สิ่งที่มันก็แปลกมาเรื่อยก็คือเขาก็จะกลับบ้านแบบสี่โมงเย็นห้าโมงเย็น

เร็วมากมากคือบางวันนะคะเคยขึ้นไปคือแอบแอบขึ้นไป เดินขึ้นไปคือเขานอนแบบนอนกลางบ้านเลย ครับ
นอนแบบหลับแบบกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเขาเขาจะสะดุ้งตื่นทุกครั้งว่า
ก่อนมืดเขาจะรีบกลับบ้านทันทีถึงเขาจะทำงานหรือไม่ทำงานก็แล้วแต่
เขาจะกลับบ้านเร็วทุกครั้ง จนทำจนไล่ลงมาเสร็จจนทาสีอะไรเรียบร้อยครบ
ช่างคนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะหลังจากนั้นอาม่าก็เริ่มมาทำประตูหน้าต่าง
ทำเริ่มกั้นห้องอะไรเรียบร้อย หลังจากนี้คือบ้านนี้เริ่มรับแขก ค่ะ อืม
เริ่มปล่อยรับแขกก็คือญาติญาติที่มาจากต่างจังหวัดก็ให้มาพักที่บ้านนี้
ก็มีห้องนอนมีแอร์มีอะไรปกติ ก็เริ่มให้ญาติเข้ามานอน
แต่ญาตินะคะก็แบบด้วยความที่ญาติมาค้างคืนสองคืนแล้วก็กลับไป
ญาติก็ไม่ได้เจออะไรไม่มีอะไรที่มันน่าเจอน่าตกใจอะค่ะ
แต่ช่วงระยะเวลาที่ญาติมานอนมิ้นกับน้องมาย
แล้วก็บางทีก็เป็นป๊าบ้างหมาบ้างเข้ามาสลับกันนอน
เราก็จะเห็นเหมือนกันคือเราจะเห็นวิญญาณที่มีลักษณะเหมือนผู้หญิง
เป็นผู้หญิง ที่ไม่ใช่สมาชิกในบ้านเรา เป็นผู้หญิง
ถูกต้องค่ะคือจะเห็นเงาเริ่มจากเห็นเงาก่อน อืม
แล้วก็เราก็สงสัยว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นแต่ด้วยความที่เห็นบ่อยจน
พูดเรียกสรรพนามแทนเขาว่าพี่สาวค่ะ
คือถ้าสมมุติวันนี้มิ้นเข้ามิ้นไปเจอมิ้นก็จะเดินออกมาว่า
วันนี้เจอพี่สาวอีกแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
คือจะแบบวันนี้มิ้นเจอพี่สาวนะว่ายืนอยู่ตรงนี้ตรงนี้อะไรค่ะ
คือเขาจะมีจุดที่เขาจะยืนไม่กี่ที่
คือบริเวณบันไดขึ้นชั้นหนึ่งชั้นสองแล้วก็ชั้นสามด้านหลัง
เขาจะอยู่แค่ช่วงด้านหลังค่ะเขาจะไม่วุ่นวายในตึก ค่ะ
แล้วหลังจากนี้ค่ะมันจะเป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้น
ก็คือเพื่อนคนแรกที่มาที่บ้านค่ะ
จะบอกก่อนว่าเวลาเรามองเข้าไปในบ้านนะคะมองตรงไปมันมีรั้วก่อน
หลังจากถัดจากรั้วเป็นประตูที่เป็นอ่าบอกพี่แจ๊คว่าเป็นเหล็ก
ประตูเหล็กอ่า ประตูเหล็กตึกแถวอะ อืม ถูกต้องถูกต้องประตูเหล็กตึกแถว
แล้วเวลาเรามองเข้าไปค่ะอาม่าด้วยความที่อาม่าตีกำแพงทึบ ค่ะ
พออาม่าตีกำแพงทึบเสร็จอาม่าก็รู้สึกว่ามันทึบ
วงจุ้ยมันไม่โอเค อาม่าเลยตีช่องเล็กเป็นหน้าต่าง
ก่อนทางขึ้นบันไดเล็กค่ะ ให้มันมีช่องให้มีแสงเข้าไป ครับ ให้มันมีช่อง
แต่ช่องนั้นนะคะเป็นช่องที่ เวลาทุกคนมาแล้วทุกคนก็จะพูดเหมือนกันว่า
เหมือนมีคนยืนอยู่ตรงนั้น จะเป็นผู้หญิงผมยาวๆก้มอยู่ประมาณอย่างนี้ค่ะ
ผมยาวมากมากเลยแล้วก็คือเขาจะพยายามมองมาหน้าบ้าน
แต่เขาไม่ได้ขึ้นมาสบตาเราเขาจะมองต่ำ
เพื่อนมิ้นเห็นครั้งแรกเพื่อนมิ้นก็บอกว่ากลับบ้านแล้วนะไม่เข้าแล้วกลับบ้านดีกว่า
ซึ่งเพื่อนมิ้นรู้อยู่แล้วว่าเนี่ยไม่ใช่สมาชิกในบ้าน
ใช่เพราะว่าบอกว่าบ้านเนี้ยไม่มีคนอยู่
ค่ะหลังจากที่เพื่อนกลับบ้านไปเพื่อนก็โทรมาเล่าว่าเห็น
เห็นจริงว่ะตรงนั้นเลยตรงที่เหมือนทุกคนทักเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็เริ่มชวนเพื่อนมาปาร์ตี้
เราก็เริ่มจัดสังสรรค์ปาร์ตี้เราจะไปจัดกันชั้นบนบนชั้นสาม มันจะเป็นห้อง ครับ
ระหว่างที่เราก็ นั่งคุยเล่นปาร์ตี้ปกติเพื่อนคนเดิมอะค่ะ

เขาก็เรียกมิ้นว่ามิ้นไปตักน้ำแข็งเป็นเพื่อนหน่อย อืม
มินก็บอกว่าโอ๊ยจะนั่งคุยไปสิเดินเองคนเดียว
เดินแค่นี้เดินไม่เป็นเหรอเพราะว่าหลังจากห้องที่มินปาร์ตี้อะค่ะ
มันจะเป็นห้องพระนิดนึงหลังจากด้านหลังไปจะเป็นบันไดลง
แล้วก็มีห้องน้ำส่วนทางซ้ายมือเป็นทางที่เป็นตากผ้า
แล้วก็เป็นตู้น้ำแข็งเป็นเป็นถังน้ำแข็งที่เอาไว้

ใช่ก็ระยะเวลาหนึ่งเขาก็แบบว่าเขาไม่อยากเดินออกไป

ก็เอาออกก็ออกแล้วก็เดินตามเขาออกไปค่ะ
หลังจากที่มิ้นเดินเดินตามเขาออกไป
มิ้นก็ถามว่าอะไรเห็นอะไรเหรออะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็แบบไม่พูดแต่เขาใช้วิธีเฉง้อแบบซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเขาพยายามตอบเราด้วยสายตา ใช่

มิกก็เดินเปิดไฟให้เขาปกติเขาบอกว่ารอด้วยนะเดี๋ยวจะเข้าห้องน้ำด้วย
มินก็บอกเออเออเออเออเดี๋ยวรอยืนเล่นโทรศัพท์ตรงนี้มินก็ยืนเล่นโทรศัพท์
เขาก็เดินตักน้ำแข็งเสร็จเขาก็รีบปิดประตูเดินเข้าห้องน้ำปกติ
เขาก็วิ่งตามออกมาแล้วเขาบอกว่าไปไปเข้าห้องเข้าห้อง

หลังจากนั้นค่ะทุกครั้งมิ้นสังเกตก็คือ
เวลามีเพื่อนคนไหนออกไปห้องน้ำเขาจะวิ่งตาม
คือเขาจะไม่ออกคนเดียวแล้วเขาจะวิ่งตาม
แล้วในคืนนั้นนะคะด้วยความที่เราคุยกันคุยแล้วก็สังสรรค์ปาร์ตี้
ไม่ได้เจอเพื่อนนาน เราก็ปาร์ตี้ไปได้ถึงประมาณตีสอง
ระหว่างเรากำลังตีสองค่ะเป็นเวลาที่เล่าเรื่องผีได้แบบสนุกมาก
เราก็รู้สึกว่าโอเคเราเริ่มเข้าบทในเกี่ยวกับบริบทที่เป็นเรื่องผี

ใช่เริ่มมีคนแบบพูดขึ้นมาอะไรอย่างนี้ค่ะว่าเออเราเล่าเรื่องผีกันดีกว่า
หลังจากที่เขาเริ่มเล่าเรื่องผีกันค่ะยังไม่ทันขึ้นเรื่องใดๆไฟดับ
ไฟดับแค่ในห้องไฟดับแบบพึบ
คือที่เรารู้เพราะว่าใต้ประตูค่ะเราจะเห็นไฟจากด้านนอก

แต่ตอนนั้นนะคะด้วยความที่มิ้นเป็นคนที่ไม่ได้กลัวอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว

แต่เพื่อนนะคะก็มองทุกคนนะคะก้มมองใต้ประตูไปว่า
ทำไมข้างนอกไม่ดับอะมันต้องมีคนแกล้งแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนั้นคือป๊ามิ้นกับแม่มิ้นนอนอยู่ข้างล่างนอนเรียบร้อยหลับไปแล้ว
ทุกคนก้มลงมาแล้วมันเป็นฉากเดียวกัน

ทำไมอะ

พร้อมกันเลยมีเพื่อนอยู่ประมาณห้าหกคนตอนนั้น

พอเปิดไฟมึงเร็วไปนอนไปนอนไปนอน
แล้วทุกคนก็เก็บโทรศัพท์อย่างรวดเร็วค่ะ

ว่าของที่กินวางไว้ตรงนี้แหละ

พอไฟดับปุ๊บเราไปเปิดไฟ

ว่าอะไรมีอะไรเล่าซิเปิดพูดซิอะไรอย่างนี้

แล้วก็เดินลงมาชั้นสองเป็นห้องนอน

เช้ามาเพื่อนก็จับกลุ่มคุยกันเลย อืม

มีอะไรเล่ามาสิ เมื่อคืนเจออะไร อืม

ระหว่างที่มิ้นกำลังลุกขึ้นมาคำหาที่เปิดไฟ อะ
ทุกคนมองว่ามันต้องมีคนแกล้งแน่ด้านนอก

เขาบอกว่าตอนนั้นนะคะเห็นเป็นเท้า

แต่ว่ามันเป็นแบบเหมือนมอมแมม
เดินผ่านไปแล้วก็เดิน ผ่านกลับ อืม

เหมือนผ่านประตูไปสักพักอะค่ะแล้วก็เดินผ่าน

เพื่อนก็แบบสะดุ้งขึ้นมาพร้อมกันที่เป็นเวฟขึ้นมาพร้อมกันนะคะ
เขาบอกว่าไปนอน

อาจจะเป็นพี่สาวไม่อยากให้เล่าเรื่องอะไรอย่างนี้ในบ้านก็ได้
ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสมาชิกในบ้านหรอก
จะมาเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยเออ อืม ถูกต้องค่ะเพราะว่าทุกคนนอน ใช่ หลังจากนั้นนะคะ
หลังจากที่เพื่อนเห็นอันนั้นมิ้นก็เลยไปแซะเพื่อนคนที่มีเซนส์นะคะ
ว่าทำไมถึงไม่ออกไปเอาน้ำแข็งเอง
ก็เลยถามเขาว่าที่เดินออกไปรอบแรกเจออะไร
เขาเลยบอกว่ารอบแรกที่เจอเลยนะรอบแรกที่ยังไม่ได้พามิ้นออกไป
คือตรงถังน้ำแข็งมันจะเป็นถังสีส้มที่เราเคยเห็นถังใหญ่สีส้ม
เขาเห็นผู้ชายคนนึงยืนอยู่ข้างๆถังแล้วก็มองมา
เดี๋ยวผู้ชายเหรอ เป็นผู้ชาย
รูปร่างคือรูปร่างสันทัศน์ผิวดำรู้เลยว่าผิวดำแดง

จ้องทำตาแบบทำตาเขม่นเลย
ตอนนั้นคือเขาปิดประตูกลับมาแล้วบอกว่ามึงไปหยิบให้หน่อยสิ
ใช้คนข้างว่ามึงไปตักให้หน่อยซิอะไรอย่างนี้
แล้วคนข้างก็เดินออกไปตักปกติ
จนเขาบอกว่าอีกรอบนึงเขาทนไม่ไหวเขาปวดฉี่มาก
เขาก็เดินจะไปห้องน้ำเดินไป
มันก็ต้องผ่านประตูตรงนี้ค่ะที่ที่จะเห็นถังน้ำแข็งเขาก็เดินผ่านไป
ตอนที่เขาเดินผ่านไปค่ะไอ้ฝั่งซ้ายมือไม่เห็นอะไรละ
แต่กลับเห็นฝั่งขวามือตรงบันไดทางลง
บันไดที่อยู่ประมาณชั้นสอง อืม
บันไดนี้ค่ะเขามองไปปุ๊บเขาเห็นเป็นผู้หญิงผมยาว

เป็นผู้หญิงผมยาวคนเดิมเลย
ก็แบบยืนแต่มองต่ำๆไม่ได้เงยหน้าขึ้นมามองเขา เออ
เขาก็เลยบอกว่าตอนนั้นเขาอะบอกว่าโอเคไม่เอาแล้วไม่ ฉี่แล้ว เออ
กลับมาดีกว่าแล้วก็มาบังคับให้มิ้นไปรอเขา
ค่ะเรื่องก็อันนี้เรื่องเพื่อนก็คือจบไป
นี่คือเรื่องที่เพื่อนเล่าให้ฟังแต่อย่าลืมว่ามิ้นท์และครอบครัว
รับรู้มาตลอดในข้อมูลของเราว่าบ้านเรามีแต่ผู้หญิง
ที่เรียกว่าเป็นพี่สาวแต่เพื่อนเห็นผู้ชาย
ถูกค่ะ ใช่ ก็คือมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพิ่มมา ซึ่งเราก็ยังหาสาเหตุจากตรงนั้นไม่ได้ ไม่ตกใจเหรอ เออ อื
ค่ะ หลังจากที่เรื่องเพื่อนเนี้ยค่ะเกิดขึ้นแล้วก็จะมีเรื่องน้องหมาที่แบบ
น้องหมาจะเป็นน้องหมาสีดำ ที่จะติดน้องมายมากปกติเวลาน้องหมาตัวเนี้ยเวลาไปไหนเขาจะเดินตามน้องมายตลอดเวลา อืม
นั่งก็จะนั่งอยู่ตรงนั้นแต่เวลาทุกครั้งที่เข้าไปอะค่ะเขาจะไปวิ่งเล่นอยู่ทางหลังบ้าน
จะชอบมากๆในการวิ่งแล้วเหมือนเล่นกับใครอะค่ะเขาดิกหางแล้วเห่า
แล้วก็แบบเหมือนดีใจในการเล่นทุกครั้ง
คือถ้าน้องหมาเขาจะเล่นกับคนหรือเล่นกับใครเราจะดูอาการเขาออก
ถูกต้องใช่เขาจะดิกหางสายหัวอะไรของเขาอะค่ะ
แล้วก็แบบเขาดีใจกับสิ่งที่เราเป็นอากาศ เป็นประตูเป็นหน้าต่างเป็นบันไดอะไรค่ะ ครับ
จนแบบบางครั้งน้องมายก็จะอุ้มมาแล้วบอกพี่สาวเลิกเล่นได้แล้วน้องไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จนน้องก็แบบพอเวลาอุ้มน้องกลับมาคือน้องหลับแบบนอนหลับไปเลย ค่ะ หลังจาก อืม อืม
หลังจากที่มีเรื่องราวต่างๆเนี่ยค่ะน้องมายก็ก็อยากรู้แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะถามใครดี
จนมีอยู่คืนนึงน้องหมายได้เข้าไปนอนบ้านข้างใน ระหว่างที่นอนหลับเขาก็บอกว่า
เช้ามาค่ะเขาวิ่งมาหามิ้นทันทีแล้วก็บอกว่า เจ๊เจ๊หนูมีอะไรจะเล่า น่ากลัวมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยแบบมาเล่าเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าหนูรู้แล้วล่ะพี่สาวมาจากไหน
คือค่ะในฝันนะคะที่เขาเห็นเขาบอกว่าเขาอะตื่นขึ้นมาในฝันแล้วเขาก็มอง
มองจากที่เรานอนเราจะอยู่ชั้นสองนอนลงไป แล้วเราก็มองลงไปชั้นที่หนึ่งอะค่ะมันจะเป็นตรงบันได
แต่ว่าสิ่งที่เขาเห็นคือกลับไปเป็นบ้านล้างเหมือนเดิม ตอนที่เขาเขาเห็นในฝันเขาบอกว่า อืม
เขาก็แบบกำลังมองไปรอบค่ะเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงเอะอะโวยวายจากด้านล่าง
เขาก็เลยก้มมองลงไปว่ามันมันมีอะไรเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นนะคะเห็นประมาณเห็นเป็นเงาดำๆผู้ชายประมาณสาม สามสี่คน
กำลังฉุดผู้หญิงคนนึงซึ่งผู้หญิงคนนี้ค่ะน้องมายจำลักษณะได้ชัดเจนเลย
คือเป็นผู้หญิงผมยาวถึงกลางหลังผมดำยาวตาคมผิวขาวหุ่นดีมากผอมเพียวคือหุ่นดีมากค่ะ
แล้วก็มีเสียงที่พูดออกมาคือเป็นเสียงที่ ไม่เหมือนคนไทย เหมือนเป็นชาวเพื่อนบ้านเรา

ใช่คือเขาจะพูดแบบช่วยด้วยแต่เขาพูดไม่ชัด ใช่น้องมายรู้ได้ทันทีว่าไม่ใช่คนไทยแน่นอน
แต่ตอนนั้นนะคะที่น้องมายแบบเหมือนโดนสะกดไปให้มองเห็นมองตรงนั้นนะคะ คือน้องมายเห็นผู้หญิงคนนี้โดนถูกกระทำชำเรา อืม

ในบ้านที่ที่น้องมายแบบมองลงไปเลย ค่ะระหว่างที่ผู้หญิงคนนี้ค่ะโดนถูกกระทำชำเราเขาก็แบบ เบิกตาขึ้นมาเงยหน้าขึ้นมาจ้องกับน้องมายพอดี อืม
ระหว่างนั้นเขาร้องไห้ร้องไห้ตลอดเวลา จนเหมือนมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งบีบคอเขาค่ะ แล้วเขาก็เหมือนแบบตายคาตรงนั้นเลย
แล้วตาเขาก็คือฟีดมองที่น้องมายเลย ตอนนั้นน้องมายบอกว่าน้องมายกลัวมากในใจคือแบบตื่นตื่นสักทีแบบไม่เอาแล้ว โอ้โห
แล้วก็มีเสียงอะค่ะกระซิบมาข้างหูน้องมายพูดเหมือนประมาณว่า เห็นแล้วใช่ไหม ช่วยพี่ด้วยนะ ค่ะ อืม โอ้โฮ
คือพูดแค่นี้เลยน้องมายก็แบบโอเคเราจะทำยังไงดีเราแต่ตอนนี้เราต้องตื่นจากตรงนี้
พอเขาตื่นขึ้นมาค่ะเขาก็แบบเขากลัวมากในใจคือสลดมากเศร้ามาก
ระหว่างที่มินคุยกับน้องมายอยู่ค่ะป๊าก็เดินเข้ามา ป๊าก็ได้ยินเรื่องที่น้องมายเล่ามาทั้งหมด อืม
ป๊าก็เลยพูดบอกว่า เดี๋ยวป๊าจะเล่าอะไรให้ฟัง ค่ะ ซึ่งป๊าเนี่ยค่ะเป็นคนที่กุมความลับทุกอย่างไว้ อืม
คือป๊าก็เริ่มเล่าให้ฟังอะค่ะว่า คือเมื่อย้อนไปเมื่อประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้วที่ตึกเพิ่งเริ่มสร้างเสร็จ ครับ
แต่ว่าเจ้าของเขาปล่อยทิ้งล้างไม่มีให้คนเช่าไม่มีให้คนเข้ามาอยู่
ด้วยความที่ปล่อยทิ้งร้างมันก็จะเริ่มมีวัยรุ่นเข้ามามั่วสุม สิ่งเสพสารเสพติดเอย เริ่มมีการขายยาอะไรในที่ตรงนั้นอืม ครับ ครับ
ตอนนั้นนะคะป๊าก็เป็นวัยรุ่นเหมือนกันแต่ป๊าจะอยู่ในกลุ่มที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
เขาจะชอบไปดื่มเหล้าดื่มอะไรปกติค่ะ ระหว่างที่เขาดื่มเหล้าเขาก็แบบเขาก็ไม่ได้สนใจอะไร
แล้วก็มีอยู่คืนนึงค่ะเขาบอกว่าได้ยินเสียงเอะอะโวยวายจากซอยซอยนั้นนะคะ
ได้ยินเสียงวัยรุ่นแบบตะโกนแบบกูไม่เอาแล้วแล้วก็วิ่งกันออก
เขาก็บอกโอเคเขาก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าคิดว่าน่าจะคงจะแบบป้นยากันหรืออะไรเกี่ยวกับยาเสพติด
เขาก็ไม่ได้สนใจเขาก็เข้าบ้านจนผ่านมาได้ประมาณสามวันนะคะ
กลางคืนป๊าได้ยินเสียงเป็นรถกู้ภัย วิ่งเข้าในซอยนั้น แล้วป๊าก็ไม่รู้หรอกค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
วันรุ่งขึ้นนะคะรีบไปถามเพื่อนที่อยู่ในซอยนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันมีอะไรเหรอเหตุการณ์เกิดขึ้น
ก็คือเขาเล่าให้ฟังว่า คืนที่เราได้ยินเสียงวัยรุ่นแตกฮือออกมาค่ะ วัยรุ่นกลุ่มนั้นไม่กลับเข้ามา ที่ที่เสพตรงนี้เหมือนเดิมแล้ว
แล้วก็สิ่งที่ผิดปกติก็คือคนที่เดินเข้าออกซอยค่ะ จะเห็นผู้หญิงคนนึงยืนอยู่ในตึก ตึกเนี้ย ด้านหลัง
เขาก็เลยคิดว่ามีคนไปผูกคอตายหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นด้วยความเป็นบ้านร้างค่ะ อาจจะมีคนไปปิดชีพผูกคอตายตรงนั้น
เขาก็เลยรีบแจ้งกู้ภัย ค่ะพอแจ้งกู้ภัยกู้ภัยเข้ามาเก็บศพ
กู้ภัยบอกว่าเจอผู้หญิงคนหนึ่งร่างกายเปลือยเปล่า ถูกกระทำชำเรา เสียชีวิตไปได้ประมาณสามวันแล้ว
เดี๋ยวนะ เรื่องที่ป๊าเล่ากับเรื่องที่มายฝันเห็น
มันตรงกัน ใช่แล้วสิ่งที่มันบังเอิญมากกว่านั้นคือ ตรงปลายบันไดที่ทางขึ้นนะคะที่บอกว่าเป็นช่องหน้าต่างอุ้ย ครับ
เป็นจุดที่เขาเสียชีวิตจุดเดียวกับที่น้องมายเห็นในฝัน
ไม้แม่นว่ะ แม่น มาก นะ เออ ใช่คือมัน เป๊ะ มาก ใช่ใช่ เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคแบบมันหดหู่มากแล้วก็น่าสงสารพี่ สาวคนนี้น่าสงสารจริงๆ อืม อืม อืม
แล้วป๊าก็เลยพูดกับทุกคนในบ้านว่าเออพยายามสวดมนต์แล้วก็ ถ้าเข้าไปนั่งสวดมนต์หรือไหว้พระอะไรในบ้านนั้นนะคะ
ก็พยายามอุทิศส่วนกุศลให้พี่เขาหน่อย เผื่อพี่เขาเป็นเหมือนเจ้าที่เจ้าทางในบ้านเราแล้ว
เราก็พยายามให้เหมือนให้เขาอะปกปักรักษาดูแลบ้านเรา เพราะตอนเนี้ยสิ่งที่เราเจออะไม่ใช่แค่พี่สาวคนเดียว
ใช่ เดี๋ยวนะนั่นหมายถึงว่าตลอดเวลาที่ ม่าอาม่า มาซื้อตึกตึกนี้ ใช่
ป๊ารู้มาตลอดว่าตึกตึกเนี้ยมันเคยมีคดีเกิดขึ้น แล้วป๊าไม่ห้ามเหรอ? ใช่
คือตอนที่อาม่าอาม่าคิดว่าจะซื้อมันจะเป็นสี่ตึก ป๊าคิดว่าเขาจะซื้อสองตึก อ่าอ่าอ่า
อีกอันหนึ่งที่มีคนเอาไป ใช่เขาไม่คิดว่าจะเป็นตึกที่มาเกิดเหตุตรงนี้
แต่พอหลังจากที่ซื้อไปแล้วก็คงจะ
ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วคือไม่สามารถไปเปลี่ยนกับอีกเจ้าของได้แล้วค่ะ
ตอนนั้นป๊าก็เลยบอกว่างั้นเราก็พยายามพยายามแบบสวดมนต์ไหว้พระ
ปกปักดูแลบ้าน ค่ะหลังจากนั้นมาไม่นานก็เล่าให้อาม่าฟังอาม่าก็เลยบอกว่า โอเคโอเคเดี๋ยว ครับ

หลับฝัน ในฝันนะคะเห็นว่าเราจัดงานบุญบ้านคือมีพระเก้ารูปมีสังฆทานมีจีวรมี อาหารเลี้ยงข้าวหวานเรียบร้อย อืม อา
ตอนนั้นในฝันนะคะมินรู้สึกว่า เราอะต้อง เราต้องแบบ ถวายสังฆทานตรงเนี้ยแล้วเราเอาบุญเนี้ยให้พี่สาว อืม
ระหว่างที่เรากำลังหยิบสังฆทานจีวรอะไรอย่างเงี้ยค่ะขึ้นถวายพระ เราได้ยินเสียงผ่านในหูมาพูดบอกว่าอยากได้ชุดไทย
เป็นครั้งสุดท้าย อืมอืม ใช่ เป็นเสียงผู้หญิง แล้วในฝันมินก็ตะโกนออกไปว่าใครพูด อืม
แล้วก็มีเหมือนมีเสียงตะโกนกลับมาว่าก็พี่สาวไง ใช่ค่ะ อืม
ตอนนั้นมิ้นก็สะดุ้งตื่นมามิ้นก็แบบรีบมาบอกอาม่าว่าอาม่าเหมือนพี่เขาอยากได้ชุดไทยนะ
เขาคงจะแบบชอบใส่อะไรอย่างนี้อาม่าบอกโอเคโอเคเดี๋ยวเราจัดงานแล้วเดี๋ยวเราถวายชุดไทยให้เขาด้วย
ตอนนั้นนะคะพอดีมันติดโควิดพอดีช่วงโควิด
ให้เราไม่สามารถเชิญพระได้ไม่สามารถให้เชิญเพื่อนบ้านอะไรมาทำพิธีได้
เราก็เลยโอเคพับอันนี้เก็บไว้ก่อน อืมอืม
หลังจากนั้นผ่านมาได้ประมาณเกือบเกือบปีอะค่ะช่วงเกือบกลางๆโควิดอะค่ะ เอ่อ
อยู่ดีตอนนั้นรู้สึกว่ากำลังอาบน้ำอยู่มิ้นกำลังอาบน้ำอยู่
แล้วเราก็เห็นเหมือนภาพขึ้นมาว่าเป็นชุดเสื้อสีขาวกระโปรงเป็นผ้าถุง
สีเขียวอมน้ำทะเล แล้วก็เป็นลายเข้มเหมือนมอนนะคะ
ไล่ทางมนต์เราก็รู้สึกว่าโอเค น่าจะมีแค่คนเดียวแหละ
ที่อยากได้ชุดไทยอะไรอย่างนี้เราก็เลยพูดในใจว่าพี่สาวเหรอ
ไม่มีตังค์หรอก ให้มิ้นถูกหวยหน่อยสิอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เหมือนพูดเล่นเล่นขึ้นมา ตอนนั้นนะคะได้ยินเสียงกระซิบข้างหูว่า
ขอพี่สักชุดได้ไหมแค่นั้นนะคะแล้วก็มีเลขขึ้นมาในหัว
แล้วก็เราก็รีบเอาเลขนั้นไปบอกแม่แล้วบอกว่าแม่หนูจะซื้อลอตเตอรี่
ตอนนั้นนะคะที่พยายามเดินหาเราก็อยากหาให้เหมือนที่สุดที่เราเห็นภาพนั้นนะคะ
เดินทุกร้านแล้วจนได้เสื้อขาวเรียบร้อยแล้วแต่ยังไงก็หาสบายที่ผ้าถุง
ที่แบบมันไม่ถูกใจ จนไปหยุดอยู่ร้านหนึ่งเราก็พูดในใจว่าพี่สาวเอาให้ถ้าถ้าได้จริง ๆ ก็ขอให้อยู่ร้านนี้ละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่รู้ว่าจะไปร้านไหนละ ตอนนั้นนะคะชอบผ้าถุงผืนหนึ่งเป็นสีแดง คาดสีดำลายเหมือนมอนมอนหน่อย
จนเจ้าของร้านเดินออกมาก็บอกว่าน้องน้องไม่ได้มีแค่สีนี้นะแล้วก็หยิบสีอื่นให้ อ่า
เหมือนกับที่เห็นในฝันน่ะเหรอ ใช่
ใช่ แล้วมินก็เลยรู้สึกว่าโหแบบมันตรงมากๆเลย
ก็เลยรีบจ่ายตังค์ซื้อแล้ววันรุ่งขึ้นก็ไปทำบุญถวายสังกฐานเรียบร้อย
ก็ให้พี่สาวหลังจากนั้นนะคะผ่านมาได้ประมาณห้าหกเดือน
น้องมายติดโควิด ต้องแยกจากบ้านใหญ่ไปแยกอยู่บ้านหลังนี้ อยู่คนเดียวเลย
ซึ่งทุกคนก็กังวลว่าเดี๋ยวจะเจอพี่สาวหรือเปล่าหรือว่าจะเจอคนอื่นหรืออะไรอย่างนี้
น้องมายบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวดมนต์ได้อะไรอย่างเงี้ยน้องมายก็อยู่ใช้ชีวิตของเขาไปเรื่อย
ช่วงโควิดอะค่ะ มันก็จะมีอาการเจ็บคอเป็นไข้อะไรปกติ
ตอนนั้นนะคะน้องมายบอกว่า ประมาณได้วันที่สิบละ อยู่ดีๆไข้หนักมาก
วันที่สิบเนี่ยไข้หนักมากเขาก็บอกว่าตอนที่เขาวัดประหลอดคืออยู่ที่สามเก้าแล้ว
สูงมากแล้วเขาก็แบบเริ่มตัวสั่นอะไรเขาบอกว่าไม่ไหวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูต้องนอนก่อนอะไรอย่างเงี้ย
คืนนั้นน้องมายปิดไฟในห้องค่ะปิดไฟห้องที่อยู่คือห้องชั้นสอง
น้องมายปิดไฟในห้อง ด้านหลังอะค่ะจะเป็นหน้าต่างคือเตียงที่นอนนะคะซ้ายมือจะเป็นหน้าต่าง อ่า
แล้วด้านหลังอะค่ะมันจะเป็นตึกที่เขาเอาไว้ให้เช่าให้คนเช่าครับ
อาม่าก็เลยไม่อยากมองเห็นกันไปมองเห็นกันมาอาม่าก็เลยเอาสังกะสีปิด ปิดตั้งแต่ชั้นสองขึ้นไป
ตอนนั้นนะคะน้องมายบอกว่านอนอยู่กำลังนอนอยู่ได้ยินเสียงเหมือนคนเกาสังกะสี
เหมือนคนเอาเล็บเกาสังกษีน้องมายว่าเวลานั้นน่ะมันห้าทุ่มกว่าแล้ว
มันไม่น่าจะมีคนพิเลนมานั่งเกาสังกษีและอีกอย่างคือสังกษีอยู่ต้องชั้นสอง
มันก็ต้องต่อบันไดขึ้นมาในการเกาสังกะสีค่ะ น้องมายก็คิดในใจว่าโอ้ยอย่ามากวนเลยจะนอนแล้ว
ตอนนั้นนะคะน้องมายก็บอกว่าไม่รู้ว่ามันเป็นกึ่งหลับกึ่งตื่นหรืออะไร
แต่เห็นเหมือนมีแมลงที่คล้ายๆแมลงสาบ เริ่มไต่จากขาขึ้นมา ไต่
ไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมาเยอะมากมากค่ะไม่รู้ว่ากี่ตัวคือไต่ขึ้นมาขึ้นมา
จนถึงคอน้องมายบอกว่าเหมือนจะหายใจไม่ออกเหมือนคล้ายๆจะผีอำ
ตอนนั้นนะคะคิดในใจว่าพี่สาวช่วยหน่อย
น้องมายบอกว่าในความมืดที่มีความมืดกว่านั้นนะคะ มีร่างหนึ่งเดินออกมา
รูปร่างผอมๆเดินออกมาแล้วก็ปัดตัวน้องไม้ค่อยๆปัดตัวน้องไม้
น้องมายบอกว่าตอนนั้นรู้สึกเย็นสบายมากแล้วก็เคิ้มหลับไป
ตอนนั้นพอน้องมายเคิ้มหลับไป น้องมายก็บอกว่าโอเค มันเออมันเกิดขึ้นก็ไม่เป็นไร
แต่ว่าอย่างน้อยก็ยังดีมีพี่สาวเขาก็พยายามสวดมนต์ไหว้พระอะไรให้
จนหลังจากนั้นนะคะประมาณก่อนที่จะออกจากโควิดมันกักตัวสิบห้าวัน
ก่อนที่จะคืนก่อนที่จะออกได้ประมาณสองคืนนะคะ
น้องมายก็กำลังจะหลับเขาก็ปิดไฟเขาก็กึ่งหลับกึ่งตื่นเขากำลังจะหลับแล้ว
เขาบอกว่าได้ยินเสียงคนมาเคาะประตูก๊อกหนึ่ง อืม
ตอนนั้นนะคะน้องมายก็บอกว่าไม่ได้สนใจเพราะว่าอยู่บ้านคนเดียว
มันไม่มีสิทธิ์ว่าจะเป็นใครไปได้ยกเว้นต้องเป็นคนในบ้านหรือเป็นอะไรอย่างนี้ค่ะ
น้องมายก็เลยคิดว่าเออคงจะพี่สาวแหละแล้วก็ไม่ได้สนใจแล้วก็หลับไป
ตอนที่น้องมายหลับไปอะค่ะน้องมายบอกว่าเห็นคือเห็นเลยว่าเป็นพี่สาวยืนอยู่หน้าประตู
แล้วก็ยิ้มใส่ชุดที่มิ้นทำบุญไปให้วันนั้นเลย
เสื้อขาวแขนยาวแล้วก็เป็นผ้าถุง แล้วก็มองมองมาที่น้องมายแล้วก็ยิ้มหวานยิ้มให้ยิ้มแบบสวยเลย
แล้วก็พูดกับน้องมายว่าพี่จะไปแล้วนะ ค่ะ อืม
น้องมายก็บอกว่าจะไปไหนไปไปเมื่อไหร่ไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถามถามถามเขาก็แบบเหมือนน้ำตาคอน้ำตาคอแล้วก็พูดแล้วก็ยิ้มเหมือนเดิมแล้วก็บอกว่า

แล้วภาพนั้นนะคะค่อยๆจาง ตอนนั้นนะคะน้องมายตื่นมาด้วยความที่เศร้ามากๆร้องไห้ร้องไห้
ก็โทรมาหาบอกว่าเจ๊หนูเศร้ามากแต่เขายังไม่เล่าว่าเจ๊หนูเศร้ามาก
จนพอครบกักตัวเขาก็กลับมาแล้วบอกว่าพี่สาวไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าเขาไปไหนหรอกเขาก็ไม่ได้บอก อืม
แต่เขาพูดบอกว่าเขาไปแล้วหลังจากนั้นนะคะก็ไม่มีใครเจอพี่สาวอีกเลยค่ะ

ใช่ค่ะทุกวันนี้เข้าไปนอนก็ไม่เห็นแม้กระทั่งเงาหรือว่าเงาผู้หญิงอะไรอีกเลย

พี่สาวไม่น่ากลัวแล้วผู้ชายน่ากลัวกว่ายังมีผู้ชายในที่นี้หมายถึงว่ายังมีคนเห็นเหรอ
ก็คือเหมือนเวลาเราขึ้นไปหยิบของจากชั้นสามผู้ชายคนนี้ค่ะไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่เขาอะค่ะอยู่ทางด้านบนบนด้านด้านชั้นน่าจะอยู่ทางบนบน
ซึ่งในที่นี้ค่ะเราเราไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครแต่ด้วยความที่เขาปล่อยทิ้งร้างมา ใช่
เราอาจจะมีคนขึ้นไปฆ่าตัว ตายหรืออะไรเราก็ไม่ทราบตรงนั้น ใช่
มันอาจจะเป็นเพราะอย่างที่เราคุยกันมาหลายครั้งแล้วว่าที่อยู่หรือว่าบ้านหรือว่าตึก
แล้วสร้างขึ้นมาสร้างขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันไม่มีการเข้าไปอยู่ของคนคือหมายถึงว่ามันไม่มีกลิ่นอายของมนุษย์เลยอะ
มันก็อาจจะเป็นเหมือนกับสารร้าง แล้วก็จะมีสิ่งเหล่านี้เข้าไปอยู่ ใช่ใช่ใช่ เข้าไปอยู่ถูก
ซึ่งเขาอาจจะอยู่ในช่วงสามสิบปีนั้น ที่ผมฟังเรื่องนี้แล้วเครียดเพราะอะไรรู้ป่ะ ถูกต้องค่ะ
ลองนึกถึงว่าถ้าเป็นบ้านเราเองเราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงวะ
แต่บ้านของมิ้นท์เนี่ยคืออย่างที่ที่มิ้นเล่าก็คือทั้ง ทั้งอาม่าทั้งคุณพ่อ
ก็เหมือนจะมีความรู้ทางด้านนี้อยู่แล้ว แล้วลองคิดดูว่าถ้าเป็นบ้านตาศรีตาสา ใช่
รู้ว่าบ้านที่ซื้อมามันเคยมีเหตุอย่างนี้เกิดขึ้น
แล้วมีแขกไปใครมาเจอแต่ผู้หญิงคนนี้ เราจะอยู่กันยังไง

แต่ผลสุดท้ายคือด้วยความที่อะไรก็ไม่รู้ทำให้ครอบครัวมิ้นท์เนี่ยอยู่ได้

ก็มีอย่างมินก็คือเข้าไปทำงานทุกวัน
ก็คือเข้าไปอาศัยเดินกินน

ก็มีไม่ได้บ่อยมากค่ะ
คือถ้ามีญาติมาหรือเพื่อนมาก็จะเอาตรงนั้นเป็นที่รองรับ
เพราะว่าอีกตึกหนึ่งเป็นร้านค้า ค่ะใช่
น่าตกใจก็คือตอนที่น้องฝันฝันว่ามันเคยมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
แล้วมันถูกเฉลยโดยโดยป๊า
ป๊ารู้มาตลอดว่าอ๋อตึกตึกเนี้ย
อ่าเคยเห็นมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นแล้ว
มันเคยมีผู้หญิงคนหนึ่งโดนกระทำชำเลา
แล้วเสียชีวิตอยู่ในจุดเดียวกับที่มายฝันเห็น
ทีนี้อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ
ช่างคนสุดท้ายที่เขาบอกเขาทำคนเดียว
ผลสุดท้ายก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาเจออะไร
ไม่รู้เลยค่ะรู้แค่ว่าเขาเมามากในทุก

ถูกต้องเพราะว่าครั้งแรกที่เขามาคือ
เขาดูเหมือนเป็นคนที่ค่อนข้างจะดื่มอยู่แล้ว
แต่ก็ไม่น่าจะดื่มจนถึงขั้นแบบเสียงานเสียการ
แต่บางครั้งที่ขึ้นไปคือเห็นบ่อยครั้งเลยค่ะ
คือเขาจะนอนแบบนอนอ้าขาอ้าแขนเลยอยู่ในบ้าน

ใช่คือนอนแบบเมามากใช่ค่ะ
แล้วก็แบบทุกแต่ทุกครั้งคือเหมือนเขาก็ไม่เคยอยู่จนดึก
เขาเหมือนจะสลึมสลือตื่นขึ้นมาไม่ว่าจะสี่โมงหรือห้าโมง
ก็จะรีบเดินมาแล้วก็แบบเจ๊เจ๊ปิดประตูอะไรอย่างนี้ ทุกครั้ง

ที่เมียวิ่งออกไปก่อนวิ่งตะโกนออกไป
กูไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วแล้วก็ผัววิ่งตามออกไป
เท่าที่ฟังมามิ้นดูเหมือนว่าพี่สาวเขาไม่ค่อยชอบคนงานผู้ชาย

เพราะว่าซะส่วนใหญ่ที่เจอจะเป็นผู้ชาย
ผู้ชายที่เข้ามาอยู่ในบ้านเขาอาจจะบอกจะชอบพูดบอกว่ามีนะ
เขาจะชอบพูดแค่นี้แต่เขาจะไม่ได้เล่าเหตุการณ์ว่า

แต่เขาจะพูดว่าหลังนี้มีนะแรงด้วย

ผมถามหน่อยว่าจะมีสักกี่ครอบครัว

แล้วก็นับเป็นญาติกันได้วะ ถูกป่ะ
คือเป็นญาติกันเลยแล้ววันหนึ่งพอถึงเวลาเข้าไป
กลายเป็นว่า มันก็เหมือนกับคนในครอบครัว หายไป
ใช่ค่ะเป็นระยะเวลาสิบปีที่อยู่กับเขา เกือบ สิบปี

หรือว่ามันอาจจะนั่นแหละครบเวลาของเขา
เขาก็ไปเขาอาจจะได้รับผลบุญจากทางครอบครัวเรา

แล้วเขาก็ดูเหมือนว่าเขาก็คอยดูแลปกป้องคนในครอบครัวของเรา

นี่คือเรื่องราวของของแถมจากบ้านมือสอง

บางเรื่องเจ้าของบ้านที่ซื้อต้องย้ายออกเอง
หนีออกเองเพราะมันอยู่ไม่ได้กับ เหตุการณ์ที่เขาเจอ
ใช่ค่ะแล้วซึ่งบางทีบ้านไม่ใช่ราคาถูก

ที่เราจะแบบเราจะยอมแพ้แล้วก็วิ่งออกมา
แต่ถ้าเกิดมีการยอมแพ้นั่นหมายถึงว่าเคสนั้นเนี่ยหนักจริง

ขอบคุณมากวันนี้ที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันขอบพระคุณครับ
เหมือนเดิมครับคุณผู้ชมสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนแบบนี้นะ
อย่าเก็บเรื่องราวของคุณไว้แค่ความทรงจำ
อย่าเก็บเรื่องราวของคุณไว้คนเดียวครับ
และสำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลาครับ
ผมพร้อมด้วยทีมงานสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อนครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน
สวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
คลิกเพื่อรับชมกันได้เลยครับ